ส่วนทีมข่าวของเราได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกนะคะ ครับ
คนที่ให้ข้อมูลกับเราเขาบอกว่าเคยไปที่บ้านหลังนี้ครั้งหนึ่ง
แล้วเขาบอกว่าบ้านหลังนี้ดื่มเหล้ากันหนักมาก
เรื่องของการดื่มเหล้าหนักเนี่ยเขายืนยันว่าจริง
แต่เรื่องของยาเสพติดคนที่ให้ข้อมูลคนนี้เขาบอกว่าไม่มีเรื่องของยาเสพติดเขาบอกแบบนี้นะ
เส้นทางการเงินก็ต้องตรวจสอบ
รายงานข่าวบอกว่าเขาเล่นหุ้นค่ะรายงานข่าว
บอกแบบนี้นะแต่ดื่มเหล้าหนักมากมันก็อันตรายแล้วก็น่ากลัวไม่ต่างจากยาเสพติดนะคะ
ทีนี้ถ้าจะถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับลาลาเบลจนนำมาสู่การเสียชีวิตเนี่ย
มันสืบเนื่องมาจากอะไร ก็ต้องย้อนไปดูนะครับ ค่ะ
เวลาว่าตกลงแล้วลัลลาเบลเสียชีวิตตอนไหน ตอนนั้นเธออยู่ที่ไหนและมีใครอยู่บ้าง
อันนี้มันก็จะพอตอบข้อสงสัยในเบื้องต้นได้นะครับ
เราลองมาย้อนดูนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเราเทียบกับช่วงเวลานะครับ
สำหรับ ร่างหรือว่าศพของลาลาเบลที่ทางแพทย์ได้รับแล้วก็ตรวจชนะสูตรก็คือเมื่อเวลาประมาณตีสามของ วันอังคารที่สิบเจ็ดกันยายน
ก็คือคืนวันจันทร์นะแต่มันเข้าต่อเนื่องเช้าวันอังคารแล้วตีสามนะครับ
ซึ่งแพทย์ระบุว่าจากสภาพศพของลาลาเบลน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว ประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง
ทีนี้ถ้าย้อน นับถอยหลังลงไปขึ้นไปเนี่ยนะครับก่อนที่จะพบศพเนี่ยนะครับ
ก็เท่ากับว่าลาลาเบลน่าจะเสียชีวิตในช่วงเวลาประมาณ สิบห้าถึงสิบเก้านาฬิกา ของเย็นวันจันทร์ที่สิบหกกันยายน
เธอรับงาน สิบสามถึงสิบเจ็ดนาฬิกา ค่ะ ทีนี้มาดูกันว่าสิบหกกันยายนมีเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวอะไรเกิดขึ้นกับลัลลาเบลบ้างนะครับ
นาฬิกาสามสิบนาทีลัลลาเบลได้แชทบอกกับเพื่อนว่าวันนี้จะไปทำงานเลิกห้าโมงเย็นนะ
ความจริงนัดกันไว้ว่าจะไปทำบุญด้วยเพราะว่าจะวันเกิดนะครับ
แต่ว่าต้องขอเลื่อนเพราะว่ามีงานด่วนเข้ามาเห็นว่าเป็นงานกลางวันไม่ได้เสี่ยงอะไรมากนะครับ
แค่บ่ายโมงถึง ห้าโมงเย็นก็เลยไปแชทบอกเพื่อนขอเลื่อนหน่อยวันนี้มีงานเลิกห้าโมงเย็น
หลังจากนั้น สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาทีลาลาเบลแชทบอกเพื่อนว่ามาถึงงานแล้วนะ
ดื่มเหล้าตั้งแต่เที่ยง สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีมีโพสต์สุดท้ายของลาลาเบลเลยนะครับ
เธอโพสต์ ในสังคมออนไลน์ของเธอบอกว่าสรุปก็ไม่ได้จัดงานวันเกิดเหมือนเดิม
เว้นวักทำงาน สิบห้านาฬิกาเป็นช่วงเวลาที่ผลการชนะสูตรบอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี่ย
มันจะเริ่มต้นเนี่ยฮะสิบห้านาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่ตอนนั้นเธอขาดการติดต่อไปแล้ว นะครับ
ขณะที่คนที่อยู่ในงานที่เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของปาร์ตี้บอกว่าลาลาเบลหลับ
ช่วงนั้นหลับคือเมาหลับ สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาที นี่เป็นช่วงเวลาที่พบความเคลื่อนไหวของนายน้ำอุ่น
ที่โพสต์คลิปลาลาเบลหมดสติน้ำลายไหลเข้าไปในกลุ่มไลน์
เนี่ยฮะ ค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกานายน้ำอุ่น พาลาลาเบลออกจากบ้านปาร์ตี้ที่บางบัวทองนะฮะ
ซึ่งในตีอ้างว่าถามลาลาเบลแล้วว่าไหวไหมแล้วเธอตอบว่าไหวนะครับ
นาฬิกาสิบสามนาทีมีกล้องวงจรปิดจับภาพนายน้ำอุ่นอุ้มลาลาเบลออก
มาขึ้นรถ ตามที่เราได้เห็นเนี่ยฮะ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที
นายน้ำอุ่นได้โพสต์ภาพของลาลาเบล หมดสติอยู่ในรถ ที่นั่งกองฟุบอยู่ที่
หน้าเบาะหน้าคนขับข้างคนขับแต่ว่าอยู่ข้างล่างเลยนะฮะไม่ได้นั่งบนเบาะนะครับ
นาฬิกาห้าสิบหกนาที นายน้ำอุ่นได้โพสต์ภาพลัลลาเบลปากเขียวคล้ำที่ให้เพื่อนๆในกลุ่มดู นะครับ
นาฬิกาห้าสิบแปดนาทีน้ำอุ่นแชทบอกเพื่อนว่าเพิ่งถึงคอนโด
นาฬิกาสองนาทีกล้องวงจรปิดจับภาพน้ำอุ่นอุ้มลาลาเบลขึ้นลิฟท์ที่คอนโดของตัวเอง
นาฬิกาสิบเจ็ดนาทีน้ำอุ่นโพสต์ภาพลาลาเบลหมดสติอยู่หน้าลิฟท์ชั้นหก
แล้วภายหลังก็ปรากฏคลิปน้ำอุ่นลากร่างลาลาเบลเข้าไปในห้องที่คอนโดนะฮะ
นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนายตีแชทมาบอกว่าเพื่อนลาลาเบลเริ่มโทรตามหาแล้วนะ
ตามที่เขาเล่าให้กับผู้สื่อข่าวเราฟังไง ที่ที่เพื่อนเขามาถามญาติเขามาตามแต่ว่าไม่กล้าบอกว่านายน้ำอุ่นพามา
นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีน้ำอุ่นแชทระบุถึงเหตุการณ์ก่อนหน้าบอกว่านางตาลอยน้ำลายฟูมปากนึกว่า อาร์ ไอ พี
นี่ค่ะคือบอกว่านึกว่าเสียชีวิตอะไรประมาณอย่างนี้
เหตุการณ์ในช่วงเวลาเนี่ยครับที่แพทย์บอกว่า สิบห้านาฬิกาถึงสิบเก้านาฬิกาช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ลาลาเบลน่าจะเสียชีวิต
หลังจากนั้น ในแชทของกลุ่มที่นายน้ำอุ่นพยายามส่งข่าวสารให้กับเพื่อนๆแล้วก็เหมือนกับพยายามจะโชว์อยู่ตลอดว่าเขาพาลาลาเบลมาได้ที่คอนโดเขาเนี่ย
มันขาดการติดต่อไปตั้งแต่ช่วงทุ่มกว่า จนนายน้ำอุ่นมาโพสต์อีกทีนึงคือช่วงเที่ยงคืนไปแล้วเข้าสู่วันอังคารที่สิบเจ็ดกันยายน
เที่ยงคืนห้าสิบสี่นาทีเนี่ย น้ำอุ่นแชทในกลุ่มไลน์บอกว่าปลุกไม่ตื่นเลย ตีหนึ่งสามสิบเจ็ดมีวงจรปิดในลิฟต์จับภาพน้ำอุ่นอุ้มร่างลาลาเบลลงมาที่โซฟาล็อบบี้ของคอนโดคือในแชทเนี่ยเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยคุณต้องพาเขาไปให้แล้วเอา ลงไปให้ญาติเขาญาติเขามารอแล้วญาติเขาตามเจอแล้ว ค่ะ
นี่นะฮะ โอ้ โหค่ะ ก็ถ้าอย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่าคาดว่าน่าจะเสียชีวิตระหว่างเวลาบ่ายสามถึงหนึ่งทุ่มงั้น หมายความว่าภาพจากกล้องวงจรปิดที่เขา ครับ
แล้วตีสี่ ตำรวจก็ไปบุคคลห้องน้ำอุ่นไง ตีสี่เช้ามืดของวันที่สิบเจ็ดกันยายนเนี่ย
ตรวจค้นต่างแล้วก็เอาไปสอบรอบแรก
ค่ะดังนั้นตอนนี้หลักฐานต่างนะคะ

พยานบุคคลแล้วก็พยานวัตถุนะคะ
เพราะว่าตำรวจเขาก็ไปตรวจค้นที่บ้านที่จัดปาร์ตี้อีกรอบหนึ่ง
ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานสำคัญหลายอย่าง
เชื่อมโยงถึงน้ำอุ่นและเพื่อนที่ร่วมจัดปาร์ตี้นะคะ
แล้วก็ไปเจอโทรศัพท์มือถือในบ้านหลังที่จัดปาร์ตี้
นำกลับมาตรวจสอบมีข้อมูลบางอย่างถูกลบไป
แต่ลบไม่หมดบางอย่างที่ถูกลบไปกู้คืนมาได้
บางอย่างยังลบไม่หมดแล้วไปเจอคลิปพริตตี้
หลายคนค่ะ หลายคนค่ะ โอ้โห
นี่จะเป็นหลักฐานสำคัญในการเอาผิดนะคะ
ทีนี้ก็เลยเกิดคำถามว่าจะเป็นการก่อเหตุเพียงคนเดียว

แล้วทำมากี่ครั้งกี่หนแล้วแบบ นี้ นะครับ ใช่ ค่ะ